คุณผู้ชมเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะวิวาทะรถโดยสารสาธารณะแบบป้ายดำที่ยังไม่ถูกกฎหมายกับแบบที่เขาถูกกฎหมายเป็นป้ายเหลืองเนี่ย
ทะเลาะวิวาสกันอีกแล้วสุดท้ายท้าต่อยกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นภาพเหตุการณ์ชายคนหนึ่งนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามจากคนที่ถ่ายเนี่ยเขาบอกว่า คนในรถเนี่ยคนในคลิปเนี่ยเป็นคนขับรถสาธารณะกำลังยืนด่าทอกับคนขับรถซึ่งคาดว่าเป็นคนรับส่งผู้โดยสารป้ายดำ
ขณะที่มาส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็กำลังเนี่ยค่ะคุณผู้ชมยกข้าวยกของยกกระเป๋าแบบนี้นะคะ
โดยผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้ด่าทอคนขับรถคนดังกล่าวถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยเป็นรถป้ายดำรถป้ายดำเนี่ยคือเป็นรถสาธารณะที่ยังไม่ถูกกฎหมายนะคะ
โดยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่แถวนี้มานานรู้ว่ารถแบบเนี่ยมันเป็นรถป้ายดำแล้วก็ยังมีการด่าทอท่าทายกันด้วยคือภาษาเหนืออู้เหนือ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
กระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะหลายครั้งแล้วจริงแล้วเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎหมายซะทีเถอะค่ะเป็นปัญหาระหว่างผู้ประกอบการขับรถโดยสารที่ถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายอย่างเช่นแกรปคาเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ถูกกฎหมายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยดูหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพราะมันเป็นปัญหากลายเป็นคนไทย